จะพาไปดูความน่ารักของสองแม่ลูกนะคะ

น้องโปรดเนี่ยบอกเลยว่าเป็นขวัญใจพี่ป้าน้าอามากเลยนะคะ
เป็นเด็กดีจริงและล่าสุดนะคะก็คุณแม่เป้ยค่ะได้ออกมาเผยเคล็ดลับนะคะ
ของการเลี้ยงลูกให้แบบประหยัดอดออมเลยค่ะคุณ
แม้ว่าครอบครัวจะอยู่ในระดับเศรษฐีเรียกว่าเศรษฐีเลยค่ะคุณ
แต่นางร้ายดีกรีคุณแม่มืออาชีพนะคะอย่างสาวเป้ยปานวาดค่ะ
ไม่ลืมที่จะปลูกฝังให้น้องโปรดรู้จักทำงานแลกกับเงิน
โดยสาวเป้ยค่ะได้เผยมุมน่ารักนี้ผ่านไอจีส่วนตัวนะคะ
เป็นภาพที่เธอกำลังหยิบเงินจำนวน สี่สิบ บาทให้ลูกชายค่ะ
พร้อมข้อความว่าเงินจำนวนนี้เป็นค่าจ้างการทำงาน

ซึ่งหากทำงานเยอะก็จะได้เงินเยอะทำงานน้อยก็จะได้เงินน้อย
และให้นำเงินเหล่านี้นะคะไปเก็บสะสม
หากอยากซื้ออะไรก็ให้ไปซื้อเอง
แต่ถ้าสิ่งของที่อยากได้นะคะมันแพงเกินไป
ก็ต้องทำงานเก็บเงินเพิ่มขึ้นอีกค่ะ
ซึ่งเธอก็โพสต์ทิ้งท้ายด้วยนะคะ
ว่าเธอนั้นไม่รู้ว่าลูกชายจะเข้าใจไหม
แต่ก็ขอสอนไปก่อนแล้วก็เชื่อว่าวันหนึ่งจะเข้าใจได้เองค่ะ

เพราะว่ามีร้านขนมเป็นธุรกิจของตัวเองด้วยค่ะ
น้องโปรดก็จะมาที่ร้านมาสแตมป์สแตมป์ใบเสร็จนะคะอ้าวไป

ต้องบอกว่าใครถ้าเกิดว่าได้ติดตามอินสตาแกรมของคุณเป้ย
แล้วก็ต้องหลงรักน้องโปรดกันแบบหัวปักหัวปั๊ม

แม่ลูกคู่นี้เขาสนิทกันมากเลย ใช่ คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆ อีกมากมายให้ได้ติดตามกัน กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ และคุณจะไม่พลาด ชมราย